มาดูรถแท็กซี่หน่อยมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะบันทึกภาพเอาไว้ได้มีสองคลิปสองมุมคิวรถแท็กซี่ค่ะคือคนขับรถแท็กซี่เนี่ยเขามีปัญหาชกต่อยกัน ทีนี้คนนึงสู้ไม่ได้ กลับไปเอาปืนมาก่อเหตุเลยเนี่ยมายิงเลยอะ ครับ อืมอ่า
พอยิงเขาตายก็หนีไปมีภาพจังหวะที่ทะเลาะกันมีภาพจังหวะที่หนีไปดูคลิปแรกกันก่อนนะคะ
เนี่ยค่ะเป็นกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้นะคะครับยิงกันที่คิวรถแท็กซี่เลย
หน้าโรงแรมบนถนนพระเมตตาตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะอืมอันนี้คือเห็นจังหวะที่
คนร้ายใช้ปืนยิงผู้ชายที่ใส่เสื้อสีดำล้มไปกับพื้นน่ะนะคะครับ
คนที่อยู่แถวนั้นนักท่องเที่ยวแถวนั้นก็ตกใจสิได้ยินเสียงปืน นี่ไง
วิ่งหนีกันใหญ่เลยพอยิงเสร็จคนที่ก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์
เข้าซอยไปทีนี้ก็เลยมีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งค่ะ
อันนี้เนี่ยจะเห็นคนร้ายกำลังขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีนี่ครับ
ออกจากจุดเกิดเหตุคนร้ายใส่เสื้อแขนยาวสีน้ำเงิน
กางเกงขายาวสีดำรองเท้าสีขาวคนนี้ค่ะอืม
หลังเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตคนที่ถูกยิง
นายทรงพลสุวรรณสะอาดอายุสี่สิบหกปีเป็นคนขับรถแท็กซี่วินแท็กซี่นี้ล่ะค่ะ
ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสนะคะนำตัวส่งโรงพยาบาลป่าตอง
แต่ว่าถูกยิงหลายจุดนะคะสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจสพป่าตองก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุมีคราบเลือดมีปลอกกระสุนไม่ทราบขนาดตกอยู่ตั้งหกปลอกอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็กันพื้นที่ไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปที่จุดนี้นะคะ
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานภูเก็ตเข้าไปช่วยตรวจสอบเพิ่มเติม
จากการตรวจสอบเบื้องต้นรู้ว่าคนก่อเหตุที่ยิงเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เขาทะเลาะกันกับวินรถแท็กซี่อีกคนนึงซึ่งเป็นหัวหน้าคิวรถแท็กซี่เลยอะค่ะ
ชื่อว่านายพาราดรภูชยันอายุสี่สิบแปดปีเป็นชาวจังหวัดสุราธานี
แล้วก็ต่อยกันในคิวรถแท็กซี่เลยค่ะแต่ระหว่างที่ต่อยกัน
ครับนายพระราดรสู้นายทรงพลไม่ไหว
เลยตัดสินใจขับรถกลับไปบ้าน ไปเอาปืน
แล้วกลับมายิงนายทรงพลจนเสียชีวิตโอ้โหเนี่ย
หลังก่อเหตุนายพารดรก็ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้ารุ่นสกูปี้สีแดง
หมายเลขทะเบียนขอไข่ต่อเต่าต่อเต่าสองแปดสี่ หลบหนีไป
พ่อค้าที่อยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุเขาบอกว่าเขาได้ยินเลยนะ
เสียงปืนดังเนี่ยหลายนัดเลยอะค่ะ คนที่อยู่แถวนั้นครับ
นักท่องเที่ยวที่อยู่ตรงนั้นวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
ส่วนตัวเองก็กลับไปดูในจุดเกิดเหตุ
ก็เห็นว่านายทรงพลนอนแน่นิ่งไปแล้ว
ใกล้จุดเกิดเหตุนิดนึงนะคะ อ่าแล้ว อ๋อกี่นัดได้ครับ ได้ยินแต่เสียงปืน ได้ได้ยินแต่เต็มเต็มว่าสามนัด แต่จริงๆกระสุนก็ต้องหกนัด อืม
เนี่ยค่ะแต่ก็ผู้สื่อข่าวเรา
รายงานให้ฟังว่าจริงแล้วผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิตเนี่ย
เขาทะเลาะกันบ่อยมากนะคะครับทะเลาะกันบ่อย
เพื่อนร่วมวินแท็กซี่ที่อยู่วินเดียวกันเนี่ยต้องมาคอยห้ามเป็นประจำ
ทะเลาะกันเสร็จพอแยกกันไปทะเลาะกันอีกวนไปแบบเนี้ย
สุดท้ายครั้งเนี้ยถึงขั้นยิงกันตายอืมพันธุ์ตำรวจเอกอโนไทยจินดามณี
ผู้กำกับการสพป่าตองลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
สั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามจับกลุ่มคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
รวมถึงต้องสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมด้วยสาเหตุเบื้องต้นก็น่าจะเป็นปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวค่ะ
หรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคิวรถแท็กซี่ภายในคิวเดียวกันนะคะ
เพราะว่าคนก่อเหตุเป็นหัวหน้าคิวเลยนะ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจบอกว่าขอความร่วมมือประชาชนหน่อยนะคะ
ถ้าพบเห็นบุคคลตามภาพนี้ค่ะ

แจ้งเบาะแสไปที่สพป่าตอง
เจ้าหน้าที่จะได้ติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เอง